ลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส
อาจจะเจอฝนในช่วงนี้นะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนออกมาแบบนี้นะครับ

นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเอง
ช่วงนี้ระมัดระวังอากาศแปรปวน

ส่วนภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง
เพราะว่าอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมนะครับ
เตือนกันนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนกันนะครับ
ในช่วงวันที่ยี่สิบสามคือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
รสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้

ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่
ก็ไล่เรียงตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปแล้วครับ
สุราชนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนฝั่งอันดามันก็มีฝนเช่นเดียวกัน
ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูนนะครับ
คุณผู้ชมที่รายงานกันเข้ามาหน้าจอก็บอกว่า
ภูเก็ตเมื่อคืนก็ฝนตก

ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้

และฝนตกสะสมที่อาจทำให้เกิด
น้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากได้ด้วยนะครับ

แผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออก

ว่าจะแผลลงมาปกคลุมทางภาคเหนือ

รวมทั้งกรุงเทพมนครและปริมณฑลในวันนี้
ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศ
โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมินั้นลดลงไปถึง สองถึงหก องศาเซลเซียส คุณผู้ชมรายงานมาจากขอนแก่นเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอากาศดีนะครับ
ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพนครและปริมณฑล
ช่วงแรกนี้ หนึ่งถึงสอง วันอาจจะมีฝนตกมาก่อน
และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนั้น

เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นด้วยนะครับ